คุณผู้ชมคะข่าวนี้อยากให้คุณผู้ชมเงยหน้ามองจอ

นาทีที่เป็นลมหายใจสุดท้ายของผู้ชายคนนี้เลยค่ะ

คุณป้าที่นั่งอยู่เป็นแม่ของผู้ชายคนนี้

แม่นั่งรออยู่ลูกเข็นรถเข็นมา
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูจังหวะที่ผู้ชายคนนี้เขานั่งอยู่

ใช่ค่ะแล้วสักพักหนึ่งคุณผู้ชมดูต่อ
ดูสิเขาล้มลงไปเลยอะ
แล้วแม่ก็พยายามแบบเรียกลูกเป็นอะไรลูกเป็นอะไร
คือลูกชายหายใจไม่ออกแล้วฮะ

สุดท้ายลูกชายแน่นิ่งไปเลยครับ
ใช่ค่ะนี่กล้องวงจรปิดตรงปากซอยพระรามสองที่หกสิบสอง
ที่บางขุนเทียนกรุงเทพนี่นะคะจับภาพได้
ผู้ชายคนนี้คือนายจิรวัตรเต็กจินดาอายุสี่สิบห้าปีค่ะ
ที่เขาเข็นรถเข็นจะมาขายก๋วยเตี๋ยวกับแม่
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ล้มล้มไปเลยหงายหลังตึ้งไปเลยนะคะ
นี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยมานะเร่งปั๊มหัวใจ
แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะถามคุณแม่
คุณแม่ก็คือคุณป้าแน่งน้อยคุณป้าบอกว่า
เมื่อเช้าออกมาขายก๋วยเตี๋ยวด้วยกันลูกเข็นรถมาป้ามารอก่อน
พอเข็นรถเสร็จนะลูกนั่งแล้วลูกก็บอกกับป้าว่า
เหนื่อยแน่นเจ็บหน้าอกแล้วล้มตึงหงายไปเลยค่ะ

ช่วยกันทำมาหากินมาแบบนี้ทุกวันเลย
แล้วแม่ก็บอกว่าต้องตะโกนเรียกคนแถวนั้นให้มาช่วย

ทางตัวผู้ตายน่าจะมีโรคประจำตัวนะ

แล้วก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตนะคะ
ก็ต้องส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดค่ะ
อันนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดนี่จับภาพตอนเกิดเหตุวินาทีชีวิตได้จริงนะคะ
แสดงความเสียใจด้วยนะครับ